ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาตามคดีที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ๖๐ปีนะฮะไปทุ่งนาไปต้อนวัวกลับเข้าบ้านแต่ปรากฏว่าไปถูกฆ่าตายลักษณะเปลือยท่อนล่างกางเกงชั้นในถูกถอดแล้วเอาไปปิดเอาไว้ที่อวัยวะเพศสืบไปสืบมาสุดท้ายน้องรักของตัวเองฆ่าพี่สาวตัวเอง
น้องแท้ๆป้อนข้าวป้อนน้ำกันมาถามว่าทำทำไมของเงินซื้อเหล้าแล้วพี่ไม่ให้ แค่นั้นเองคุณผู้ชมครับ อะไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะอืม ค่ะ

ผู้ตายชื่อว่านางสำรวยสุรสรอายุหกสิบปี
ก็เป็นชาวชาวบ้านที่บ้านโคกลาวตำบลไพรอำเภอปราศาสตร์ที่จังหวัดสุรินทร์
นำไปทำพิธีชาปนกิจศพที่วัดประจำหมู่บ้าน
นางสำรวยถูกพบกลายเป็นศพกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่แล้วฮะหนึ่งมกราคมนะฮะสภาพเนี่ยถูกทุบตีด้วยของแข็ง
กางเกงชั้นในก็ถูกถอดกางเกงในก็ถูกถอดออกมา
แล้วก็ปิดเอาไว้ที่อวัยวะเพศกางเกงถูกถอดหมดเลยนะฮะ
ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ทำไมต้องมีการถอดกางเกงกับกางเกงชั้นในออกนะฮะ
ต่อมาตำรวจคุมตัวน้องชายแท้เอาไว้ได้
เอาไปเค้นสอบนี่เค้นไปเค้นมา
ส่างแล้วตอนคุมตัวเมานะฮะ
สอบจนส่างสารภาพว่าผมลงมือฆ่าพี่สาว

เหตุผลเพราะว่าไปดักเพื่อขอเงินซื้อเหล้า

นางสำรวยเนี่ยไปต้อนวัวกลับเข้าบ้าน
พอถึงจุดเกิดเหตุมันคือกลางทุ่งนาคุณผู้ชม

น้องชายมึนเมาอยู่ไปดักรอพี่
ขอเงินซื้อเหล้าหน่อยฉลองปีใหม่

พี่สาวไม่ให้มีปากเสียงกัน

ทำร้ายพี่จนตายคุณผู้ชมครับ

ขณะที่พี่ชายคนโตชื่อว่านายสมบัติ
ก็บอกว่าเขามีพี่น้องกันสี่คน

แล้วผู้ที่ก่อเหตุเป็นน้องคนสุดท้อง
ก็คือคนที่สี่นะครับ
นายสมบัติคาดไม่ถึงเลยว่าน้องชาย

ทั้งที่พี่เนี่ยเป็นคนคอยหาน้ำขาข้าวให้กิน

เพราะว่าไปฆ่าทำไม
เหล้าก็ซื้อทุกวันให้มันกินทุกวัน
หุงหาอาหารด้วยใช่ไหมทำข้าวให้กินอะไรต่างๆ จ้ะจ้ะ

มันก็ยืนเฉยมันทำเหมือนมันไม่รู้เรื่อง
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ผู้ต้องหาเองก็สารภาพว่าทำไปจริงแหละครับ

ก่อนสุดท้ายอ้าวมาพลิกลิ้นภายหลังอีกนะ
กลับไปกลับมาคือคนเมานะฮะเดี๋ยวก็ยอมรับ

พบว่าใบหน้าของผู้ก่อเหตุเองก็มีรอยขวนด้วย

เหมือนมีการยื้อยุดฉุดกระชากันระหว่างพี่กับน้องเนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็เตรียมฝากหางต่อสารจังหวัดสุรินทร์ในเช้าวันนี้
นะถ้าผลออกมาอีกนะคุณผู้ชม
ถ้าผลออกมาอีกว่าน้องชายคนนี้
ล่วงละเมิดพี่สาวตัวเองด้วยเนี่ย
ข้อหามันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ